คุณผู้ชมคะพาไปดูที่จุดคัดกรองอีกหนึ่งจุดนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้ประชาชนเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านในตั้งแต่ช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะเชิญค่ะ
หลังรอนานกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ผ่านเข้าจุดคัดกรองที่ แปด และ เก้า
ขณะนี้ประชาชนที่ปักหลักอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปจนถึงโรงละครแห่งชาติ
ก็สามารถผ่านเข้าจุดคัดกรองที่สามเข้าสู่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จุดคัดกรองที่สามนะคะซึ่งเป็นทางเข้าสนามหลวงด้านทิศเหนือจุดที่กำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
ก็เปิดให้ประชาชนค่ะผ่านเข้าไปจับจองพื้นที่เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ หลังต้องรอเป็นเวลานานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ
และแม้ว่าส่วนใหญ่นะคะจะมีอาการเหนื่อยล้าจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
แต่เมื่อถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดคัดกรองที่สามเปิดแล้วนะคะ
ก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยล้วนปลื้มปิติยินดีอย่างเห็นได้ชัด
โดยประชาชนค่ะจะถูกเจ้าหน้าที่จัดออกเป็นสามแถวนะคะเข้าสู่จุดคัดกรองที่สาม
ทุกคนจะต้องแสดงบัตรประชาชนก่อนที่จะผ่านเครื่องสแกนวัตถุระเบิดค่ะ
เมื่อผ่านไปแล้วนะคะก็จะต้องได้รับการตรวจสัมภาระจากเจ้าหน้าที่
เพื่อดูว่ามีอุปกรณ์ต้องห้ามหรือไม่นะคะจากนั้นก็จะเข้าสู่การสแกนร่างกาย
และเข้าไปอยู่ตามจุดที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้นะคะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ระบุนะคะ
ว่าในพื้นที่ของท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือจุดนี้จะรองรับประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ซึ่งจะเป็นประชาชนที่เข้ามาทั้งในส่วนของฝั่งมหาวิทยาลัย
รมศาสตร์ไปจนถึงโรงละครแห่งชาติรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ทางฝั่งศาลฎีกาด้วยนะคะ
และเมื่อใกล้ถึงเวลาใกล้ถึงจำนวนที่ประชาชนจะครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการประสานงานกันเพื่อ ไม่รับประชาชนเข้ามาในพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันก็จะชี้แจงทำความเข้าใจประชาชนค่ะว่าจะเลือกเข้ามาอยู่บริเวณด้านหน้าฟุตบาท
หรือว่าจะกระจายไปตามจุดพระเมรุมาตรจำลองต่างนะคะโดยตอนนี้ค่ะในส่วนของจุดคัดกรองทั้งเก้าจุด
โดยรอบท้องสนามหลวงก็เปิดแล้วนะคะแล้วก็จะมีการพิจารณาปล่อยประชาชนเข้ามาตามจุด
ตามกำลังที่สามารถนำเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกของประชาชนที่ตอนนี้
เขากำลังจะได้ผ่านเข้าจุดคัดกรองที่สามแห่งนี้แล้วนะคะ พี่คะสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะพี่ ระยองค่ะ ระยองมาถึงสนามหลวงเนี่ยตั้งแต่กี่โมงคะ
มาวันที่ยี่สิบสี่ตอนเที่ยงแต่ว่ามาถึงเมื่อคืนนี้ตีห้าค่ะเข้ามาเมื่อคืนตีห้า
มาถึงตีห้าพี่ผ่านจุดคัดกรองตรงจุดไหนคะเมื่อเช้า จุดที่เก้า จุดที่เก้าค่ะ
ตรงใต้สะพานใช่ค่ะใช่มามาตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วก็มานอนรอ
ถึงจะเข้าตอนตีห้าครับ ค่ะ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่รออยู่ตรงนี้
อีกไม่กี่นาทีจะได้เข้าไปด้านในท้องสนามหลวงซึ่งก็ค่อนข้างที่จะได้ใกล้ชิดกับ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ โอ้ตื่นเต้นค่ะ
ซาบซึ้งดีใจมาก เพราะว่าเคยมากราบท่านสองรอบแล้วรอบนี้ตั้งใจสุดๆว่าต้องมาให้ได้
ดีใจปลื้มจนเสร็จทุกอย่างค่ะพิธีทุกอย่างถึงจะกลับบ้าน ซาบซึ้งมาก
เตรียมพร้อมตัวเองยังไงบ้างคะที่มาวันนี้ พักผ่อนเต็มที่ค่ะทำทุกอย่างให้แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดินมาหน้า walk through นะครับ รอเจ้าที่ปล่อยตัว ก็เป็นหนึ่งในความรู้สึกของประชาชนที่กำลังจะได้เข้าไปในบริเวณจุดคัดกรองที่สามเพื่อเข้าสู่สนามสนามหลวงด้านทิศเหนือนะคะซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่กำหนดให้ประชาชนสามารถเข้าไปอยู่ได้ค่ะเดี๋ยวเราสอบถามความรู้สึกประชาชน

ก็นั่นนะคะถึงกับหลั่งน้ำตาออกมานะคะเป็นน้ำตาของความปลื้มปิติยินดีค่ะ จุดบริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือนะคะ
สื่อมวลชนไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพด้านในได้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะพา ไปดูนะคะว่าจุดตรงนั้น เป็นจุดที่มีเวทีสำหรับแสดงมหรสพสมโภชถึงสามเวที
ก็ ขณะเดียวกันของประชาชนที่อยู่แถวหน้า
ที่สอง
พระกฏ ท้องสนามหลวงและริ้วขบวนที่สามที่จะเชิญพระโกรธทองใหญ่ประดิษฐานบนราชรถปืนใหญ่

ราชวัฒน์และเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดหรือว่าเวียนซ้ายสามรอบนั่นเองค่ะ
สำหรับประชาชนที่ปักหลักอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ณขณะนี้ยังมีอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันค่ะว่าประชาชนที่อยู่ณจุดนี้จะได้เข้าไปในท้องสนามหลวงทั้งหมดค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ